หนุ่มขายนมเปรี้ยวเข้ามาในร่างของหนอนชาเขียว

พี่เอง

ซื้อชาซื้อนมเปรี้ยวอยู่ดี
พ่อค้าเนี่ยก้มหน้าจะทอนตังค์เรา

ถึงขั้นมีอันสะดุ้งได้ครับเหตุการณ์นี้
แต่จริงแล้วเขาไม่ใช่หนอนชาเขียว
จริงแล้วคือมนุษย์ปลาหัวเขียว

ขายแถวสี่แยกบายพาสอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญฮะจริงแล้ว

คือชีวิตต้องสู้ก็จริงแต่มันร้อนทั้งวันก็ไม่ไหว

เห็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่หมวกด้วย

ก็เลยหาหน้ากากมาใส่หน้ากากไอ้โม่งมันมีทั่วไป จึงต้องใช้หน้ากากปลาหลุดแทนพี่ อยากให้พี่ใส่หน้ากากปลาหลุดอ่านข่าวอะ คะ เขาดังมานานไปแล้วนะ เออหน้ากากปลาหลุดเนี่ยดังตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนปีที่

มีขายถ้าอยากให้อ่านข่าวคุณหันไปถามนัทพงศ์ก่อน ยังไง
ว่าปีนี้เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

พี่ใส่ ปุ้ยใส่ ถ้าพี่สองคนใส่ปุ้ยใส่ คุณจะรีบตอบ ถ้าคุณใส่ผมใส่ เออ

คนเลย บอกบอกพี่กบบอกบอกพี่โอ
แต่นี่คือความคิดสร้างสรรค์นี่คือความน่ารัก

ดังนั้นผมก็เลยใส่หน้ากากฮะเป็นหน้ากาก
ชาเขียวแต่จริงแล้วคือหน้ากากประหลุดอันแสนน่ารัก

เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเอาไม่เอาบอกมา

หรืออยากได้หน้าไหนนอกจากหน้ากากประหลุด
ให้เราใส่สามคนไม่เหมือนกันก็ได้
อยากใส่หน้าลุงป้อมอ่านข่าวไหม

ติ้งจะ ดีเดี๋ยวมันจะดีมันจะ ดีเกิน ไป โอ้แล้วครับ เรตติ้ง ดีไง เออ ใช่ ครับ